มาที่อ่างทองกันหน่อยนะคะมาที่อ่างทองเนี่ยต้องมาเจอพี่คนนี้ค่ะ
พี่รัฐา หลายคนเนี่ยเอ่ยชื่อพี่รัฐาอ่างทองมาคุณ
จับงู รู้จักนะคะนะคะเคยเห็นบ่อย มือจับงู
มือปราบอสรพิษอ่างทองเป็นงูอะไรพี่รัฐาจับได้หมด
ไม่เคยเกรงกลัวนะคะไม่ว่าจะร้ายแรงขนาดไหน
แต่ครั้งนี้พี่รัฐาเสียท่าอีกแล้วค่ะ
เสียท่าให้กับงูเหลือมทั้งอึทั้งฉี่ใส่พี่
เต็มตัวไปหมดเลยค่ะไปดูคลิปเลย
ปล่อยฟองนะ คอเลยอะ ปล่อย ปล่อยเลย จับกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยดิ
ไม่ต้องบอกว่ากลิ่นแรงขนาดไหน

พี่รัฐาถึงกับอาเจียนออกมาหลังจากจับเจ้างูตัวนี้เลยนะคะ

นี่ค่ะเป็นจังหวะที่จับเจ้างูเหลือมตัวนี้ออกมา

เราก็เพิ่งเห็นงูมันฉี่ใส่นี่แหละนะ

ปล่อยเบาออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวมีปล่อยหนักตามมาด้วยนะคะ
กลิ่นไม่ต้องบอกกระจายเนี่ยออกมานอกจอทีวีเลย
พี่รัฐาถึงกับทนไม่ไหวนะคะอาเจียนออกมาเลยนะคะ
พิรัฐาตะเพียนทองสาวกู้ภัยมือหนึ่งในการจับงูของจังหวัดอ่างทอง

งูพิษร้ายขนาดไหนไม่กลัว
แต่มาเจองูปล่อยทั้งหนักทั้งเบารถลงมาแบบนี้
กลิ่นเนี่ยคละคลุ้งไปทั่วเลยนะคะ อาเจียนไปเลยทีเดียว
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งสอง
อยู่ในอำเภอโพทองที่จังหวัดอ่างทอง
เจ้าของบ้านเขาแจ้งให้มาช่วยจับงูเหลือมขนาดใหญ่นะคะ

เมื่อกู้ภัยสาวเดินไปถึงก็ใช้บ่วงคล้องงู
เนี่ยจับลงมาแล้วก็เอามือจับที่คองูเอาไว้ พยายามดึงให้งูเนี่ยลงมาจากขื่อนะคะ
นี่นี่จังหวะยื้อยุดฉุดกระชากกัน ดึงยังไงก็ไม่ออกเปลี่ยนแผนค่ะ
ให้กู้ภัยอีกคนนึงใช้บันไดไม้ไผ่ปีนไปค่ะแล้วก็ไปแกะส่วนลำตัวแล้วก็หางที่รัดขื่อเอาไว้นี่นี่
จังหวะที่ไปแกะหางเขาอะนะคะเขารัดคืออยู่ไปแกะออกมา
เจ้างูเหลือมนะไม่รู้ว่าตกใจหรือว่าเนี่ยเป็นไม้ตายเอาตัวรอดหรือเปล่า
จังหวะนี้นะคะปล่อยทั้งอึปล่อยทั้งฉี่ลงมา
แล้วก็เนี่ยค่ะมาโดนใส่พี่รัฐาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ
ทั้งอึทั้งฉี่เนี่ยเต็มตัวกลิ่นคละคลุ้งไปหมด
เรียกว่าต้องล้างทั้งตัวงูแล้วก็ตัวคนด้วยนะคะแต่กลิ่นในสุดจะทนทานนะคะ
พี่รัฐาบอกโอ๊ยไม่รู้ไปกินอะไรมานะคะถึงกับต้องอาเจียนเลยนะคะ
เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเหม็นเน่าเลย เหม็นเน่าสุดจะทนเลยค่ะ
สุดท้ายก็จับใส่กระสอบไปปล่อย เนี่ย พี่รัฐาจะอาเจียนตั้งแต่อยู่บนบ้านแล้วอะค่ะ
กลิ่นแรงกลิ่นแรง แต่พี่เขาเจอหลายสถานการณ์จริงจริง อ่า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดิฉันอ่านเองข่าวพี่รัฐาที่ถูกงูตัวใหญ่ๆอะค่ะรัดแขนแล้วก็รัด ขา รัด แขน ใช่ไหม